และในวันนี้หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
มีการจัดงานรวมใจเครือข่ายศิลปินและวัฒนธรรม
รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอัครศิลปินเดือนเกล้า
ติดตามจากบรรยายงานของคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติครับ
ผู้นำศาสนาศิลปินแห่งชาติศิลปินพื้นบ้าน
ประชาชนจากทุกสาขาอาชีพรวมถึงพี่น้องคนไทย
ในจังหวัดปฐุมธานีกว่า หนึ่งหมื่น คน ต่างรวมใจเป็นหนึ่ง
มุ่งหน้ามาที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อรวมพิธีทางศาสนาในช่วงเช้า
และร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาห้าผู้นำทางศาสนา
แก่ศาสนาพุทธศาสนาอิสลาม
ศาสนาคริสต์ศาสนาพรามฮินดู
และศาสนาซิก ร่วมประกอบพิธีทางศาสนา
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบ
รองนายกรัฐมนตรีเดินทางมาเป็นประธานในพิธี
ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนา
อาจารย์นวรัฐพงภัยบูลศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์
ร่วมอ่านบทกวีแสดงความอาลัย
โดยมีนายธนิตศรีกลิ่นดีเป่าขลุยบันเลง
พร้อมด้วยศิลปินพื้นบ้านสี่ภาค
ร่วมขับเพลงแสดงความอาลัยด้วย
ธนิตศรีกลิ่นดีกล่าวว่า ตัวโน้ตทุกตัวได้ถูกถ่ายทอดออกมาแบบสดๆ
ตามอารมณ์ของผู้ร่วมงานที่แสดงความรู้สึกอาลัย
และเทิดทูลสุดหัวใจจากลูกของพ่อทุกคน
เป็นการเป็นการเอาโน้ตออกมาจากความรู้สึก
บทกวีและบท บทบทเพลงของขลุ่ยเนี่ย
จะสอดคล้องกันให้ความรู้สึกอะไร

ธรรม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อัครศิลปินเหนือเกล้า
นั่นก็คือการรวมใจเป็นหนึ่งร่วมแปลอักษร
ข้อความตามด้วย ขออภัยค่ะ
เป็นเลขเก้าตามด้วยข้อความว่า
สถิตในดวงใจไทยนิรันการ
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงมีคุณอุปการณ์ต่อศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม
ได้รับการถวายพระสมัญญานามอัครศิลปิน
และพระบิดาแห่งการอนุรักษ์มรดกไทย
โดยหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมการแปลอักษร

ผู้ร่วมงานทุกคนก็จะร่วมปลูกต้นเหลืองปรีดียาธร
ซึ่งเป็นสีที่ตรงกับวันพระราชสมภพจำนวน แปดสิบเก้า ต้น
ซึ่งเท่ากับจำนวนพระชนมายุของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติเทิดพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะ